มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวของคนดีคนนี้เขาเป็นอดีตนักมวย
เขาเป็นนักมวยชื่อดังในระดับภูทรก็คือในระดับต่างจังหวัด
เป็นนักมวยเดินสายต่อยตามเวทีมวยชั่วคราวต่างๆนะครับ
คือนักมวยคนนี้เขาผันตัวจากนักมวยไปเป็นจิตอาสา
เนื่องจากว่าตัวเองนั้นก็เคยป่วยเป็นโรคอมพลึก
หลังจากนี้ครับก็ไปเป็นจิตอาสาในโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับผู้ป่วย
ที่เป็นโรคอมพลึกนะครับให้หายจากโรคนี้
เพราะว่าโรคนี้จำเป็นต้องใช้กำลังใจเป็นอย่างมากนะครับ
นะครับอดีตนักมวยชื่อดังทางภาคเหนือ
ในชื่อฉายานักมวยเขาชื่อว่าน้องสิงศักดิ์อุดร
แฟนหมัดมวยต่างจังหวัดน่าจะรู้จักกันดี

นายเสน่ห์นี่นะครับก็ผันชีวิตไปเป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสาครับ
ภายในโรงพยาบาลสารพีบวรพัฒนา
ในตำบลชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพื่อช่วยแพทย์และพยาบาลในการดูแลผู้ป่วย
หลังก่อนหน้านี้เมื่อสามปีก่อนครับ
นายเสน่ห์ล้มป่วยด้วยภาวะเส้นเลือดสมองตีบตัน
จนเป็นอำมพลึกเดินไม่ได้นะครับ
ที่โรงพยาบาลสารพีบวรพัฒนา
ประมาณปีกว่าจนอาการดีขึ้นเรื่อย
และสามารถเดินได้ขยับแขนขาได้ครับ
เจ้าตัวเนี่ยเลยตัดสินใจสมัครเป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสาของโรงพยาบาลแห่งนี้
เพื่อต้องการตอบแทนความเมตตาของครูบาน้อยผู้ริเริ่มเปิดโรงพยาบาลแห่งนี้
เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ป่วยทุกคนทั่วประเทศเลยนะครับ
ได้เข้ารับการรักษาอาการอมพลึกอมภาษณ์ด้วยการทำกายภาพบำบัด
ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ครับได้รับการรักษาที่ได้ผลและมีอาการที่ดีขึ้นนะครับ
ทุกวันเนี่ยนะครับนายเสน่ห์ครับ
จะไปที่โรงพยาบาลเพื่อช่วยให้คำแนะนำผู้ป่วยรายอื่น
และคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยตลอดจน

พร้อมทั้งช่วยเหลือคนไข้และพูดคุยให้กำลังใจผู้ป่วยอยู่เสมอ

กำลังใจสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคแบบนี้ต้องการมากนะครับ
นอกจากนี้นะครับนายเสน่ห์เนี่ยยังบอกอีกว่า
ในสมัยที่เป็นนักมวยไทยอาชีพเนี่ย
ที่ชื่อว่าน้องสิงศักดิ์อุดร
เขานั้นตระเวนเดินสายต่อยมวยทั้งในภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางนะครับ
เคยขึ้นชกมาแล้วเนี่ยแปดสิบครั้งแปดสิบไฟล์
ซี่ แชมป์โลกชื่อดังของไทย โอ้
แล้วก็เจ้าสดจิตรดา
ในช่วงที่เขาทรายกับเจ้าสดนั้นขึ้นป้องกันแชมป์อีกด้วย

ก่อนที่เจ้าตัวก็จะล้มป่วยลงก็คือคุณเสน่ห์นี่แหละ

ให้กับผู้ป่วยรายอื่นในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

จะได้มีกำลังใจต่อสู้ว่านี่แหละมันสามารถหายได้จริง
เพราะว่าคนที่ป่วยแบบนี้นะครับ
คือกำลังใจเนี่ยแล้วก็สภาพจิตใจมันย่ำแย่อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นกำลังใจจากคนรอบข้างเนี่ยสำคัญที่สุดครับ

ว่าเมื่อตัวเองได้รับการรักษาจนหายแล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งแรงมาช่วยแบ่งเบา
เอาความรู้ไปเผยแพร่

มาช่วยให้คนป่วยนั้นหายด้วยเหมือนตัวเองนะคะ